เมื่อสักครู่นี้ไปพิศนุโลกแล้วใช่ไหม

ไปไปเตอะไปแอว

เขามีแต่เชียงไฮเชียงราย

จะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
ไปกราบสการะพระเจ้าไม้ซอ
พระพุทธรูปศิลปะไทยลื้ออายุเกือบสามร้อยปีค่ะ
ไปที่วัดล้านะคะที่ชุมชนไทยลื้อ
บ้านล้าหมู่สี่ตำบลเวียงอำเภอเชียงคำ
วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าไม้ซ้อ
พระพุทธรูปศิลปะไทยลื้อที่แกะสลักด้วยไม้ซ้อ
ถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองบ้านล้ามาช้านานเลยนะคะ
โดยคุณอภิชาติศรีคำอายุหกสิบแปดปี

เขาบอกว่าคือที่นี่เนี่ยนะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากนะคะ
แล้วก็มีที่มาที่ไปจากหนังสือจารึก
ซึ่งได้จารึกเป็นลายลักษณอักษรล้านนาทั้งในกระดาษ
และที่ฐานพระเจ้าไม้ซ้อค่ะ
สังเกตว่าจะมีลายจาลึกที่เป็นภาษาล้านนาบอกไว้
ทราบว่าพระเจ้าไม้ซ้อหรือว่าหลวงพ่อไม้ซ้อ
แกะสลักมาจากต้นซ้อในหมู่บ้านเมื่อเกือบสามร้อยปีก่อน
โดยสมัยก่อนชาวไทยลื้อเนี่ยนะคะสร้างวัดขึ้นชื่อว่าวัดจำปา
และก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดล้าในเวลาต่อมานั่นเอง
และเพื่อให้เป็นวัดที่สมบูรณ์ตามคติล้านนา
ชาวไทยลื้อจึงได้แกะสลักพระพุทธรูปด้วยไม้ซ้อ
เพื่อสักการะบูชาและเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองล้า

แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการลงรักปิดทองทั้งองค์เลยค่ะ
แต่ว่าด้วยเวลาที่มันผ่านมานานมากเกือบสามร้อยปีอย่างที่บอกไป
ทำให้แผ่นทองมันค่อนข้างหลุดลอกออกไป
เหลือแต่เนื้อไม้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
โดยชาวบ้านล้านะคะจะนำพระเจ้าไม้ซ้อออกจากห้องนิรภัย
เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบศักระบูชาเพียงปีละสามครั้งเท่านั้น
ก็คือในช่วงวันเข้าพรรษาค่ะ
ออกพรรษาและสงกราน
หลังจากนั้นจะเก็บรักษาไว้ในห้องนิรภัยอย่างดี

สำหรับใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่จังหวัดพยาว
ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาหรือสงกรานนะคะ
อย่าลืมนะคะอยากให้แวะไปสักการะพระเจ้าไม้ซอ
เพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดล้าตำบลเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวค่ะ
นี่เพิ่งผ่านออกพรรษามา
ใช่ค่ะคือเพิ่งผ่านออกพรรษามา
พระเจ้าหลวงพ่อซ้อเนี่ยหลวงพ่อไม้ซ้อเนี่ยเขาก็จะออกมา
ให้ประชาชนชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาศักระด้วย
เพราะฉะนั้นจะได้ชมกันอีกทีก็ต้องรอสงกราน

หลังจากสงกรานก็เข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษา
ปีหนึ่งสามครั้งเท่านั้นเอง